มาที่งานบุญกันบ้างดีกว่าพาไปงานบุญดีกว่า
เสาร์อาทิตย์แบบนี้คุณผู้ชมค่ะต้องรับบุญเข้ามาที่ตัวเองเยอะนะคะ
นี่เลยไปงานบวชของคุณโชครถแห่โชครถแห่หลายคนเคยได้ยิน
เพราะเขาไปร่วมฟิเจอร์ริ่งค่ะในเพลงตลกของพี่บอลเชิญยิ้มนั่นเอง
เพราะล่ะเดี๋ยวเราให้ดูรูปก่อนเพราะอะไรนะคะ
นี่น้องน่ะหัวฟูบางคนอาจจะจำไม่ค่อยได้คุณผู้ชม

นี่เมื่อวานนี้นะคะมีงานบวชนักร้องค่ะรถแห่ชื่อดังวัยยี่สิบสองปี

หรือที่เรารู้จักกันในดีคือโชครถแห่นะคะ
จัดขึ้นที่ตำบลโนนไทยค่ะอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมาซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องโชคเองด้วยค่ะ
และเป็นงานบวชของเจ้าพ่อรถแห่ทั้งทีคุณผู้ชมค่ะ
ดูเอาเถอะดูบรรยากาศเอา
มันคึกคักจริงคุณพลอย
งานนี้ค่ะมันต้องคึกคักกันหน่อยนะคะ
ถ้าใครดูอยู่หน้าจอตอนนี้เต้นตามได้เต้นเลย
ตรงทุกคนลุยน้ำลุยโครนกันไปคุณดู
สู้นะทุกคนสู้อยากจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์
คุณผู้ชมก็เลยต้องมารำหน้ารถแห่
พอถึงเลิกดีค่ะสิบโมงสิบเก้านาที
ก็ได้นำนาคโชคนะคะขึ้นรถกระบะค่ะ
โดยมีคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่เคียงข้าง
มีรถแห่เปิดเพลงนำขบวนมาที่วัดด้วย
ที่อยู่ห่างกันประมาณหกกิโลเมตรโอ้โหคุณผู้ชม
สู้ไม่สู้รำมาเลยหกกิโลเมตร
โดยมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็เหล่าแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ย
มาร่วมขบวนเนี่ย หนึ่งพัน คน
โอ้โหเกือบเกือบหนึ่งพันคนคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าขอรำหน้านาคแล้วกันเกาะบุญพระใหม่ไปด้วย
บอกเลยนะรำมาหกกิโลใช่ไหม
เลิกดีสิบโมงสิบเก้ากว่าจะเข้าโบสถ์โน่น

ก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังไง นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทนาคโชคค่ะ

เขาบอกว่าตนเองตั้งใจว่าจะบวชอย่างน้อยเก้าวัน

ต้องรอดูเลิกศึกอีกทีว่าจะศึกวันไหน
ก่อนหน้านี้ที่จะบวชเนี่ยได้เลิกมาหลายครั้งเลย
แต่ก็ติดภารกิจค่ะจนต้องเลื่อนมาหลายรอบเหมือนกัน
กระทั่งได้เลิกบวชวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม

คิวงานก็จะว่างหน่อยเหมาะกับการจัดงานบวชพอดีเลย

ก็รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้นำทำหน้าที่ลูกชายค่ะ

ก็จะขอกลับมารับงานแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ
เพราะว่าคิวงานตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ

คิวงานเนี่ยติดต่อเข้ามาเรื่อยคุณผู้ชมค่ะ
นาคยังขอบคุณไปถึงพี่บอลเชิญยิ้มนะ
รวมไปถึงเจ้าภาพที่รักแล้วก็เมตตาอีกด้วยค่ะ
เรียกว่าทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีให้พ่อแม่เสร็จแล้วนะ
จะขอกลับมาทำหน้าที่ศิลปินละกัน
สร้างความสุขให้แฟนเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทางจะเลิกดีจริงนะ
เขาได้ปล่อยผลงานด้วยนะซิงเกิลล่าสุดของเขาด้วย
ถ้ายังไงก็ติดตามนะคะทางช่องยูทูปเขาได้แล้วกัน

หลังจากศึกแล้วก็น่าจะได้ติดตามผลงานกันแบบยาวแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ